ที่เรื่องของแม่ค้าทุเรียนกับลูกค้าหน่อยนะครับ
คือแม่ค้าเขาก็ขายทุเรียนตามปกติช่วงนี้ทุเรียนออกเยอะหน่อย
ลูกค้าก็ไปขอซื้อแต่ด้วยความหัวร้อนฉันเคยขายทุเรียนเดี๋ยวฉันจะปอกเอง
เอาทุเรียนไปปอกเองขอลองฝีมือแต่ไม่ยอมใช้มีดปลายแหลมไปปอกปอกไป
คือเขาไม่ยอมไปดูก่อนว่าทุเรียนมันอ่อนหรือว่ามันแก่
พอไปปอกเองปอกดูปุ๊บมันอ่อนมันกินไม่ได้
ก็บอกไม่เอาแล้วแล้วก็เอาไปโยนทิ้งข้าง
แล้วตกลงกันเขาสามร้อยห้าสิบบาทจ่ายเงินเขาแค่๑๗๐บาท
แล้วก็เอาไปทิ้งแล้วก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้น
นะครับ พี่เจอทุเรียนแบบนี้พี่จะกินไหมคะ หน้าตา นี่นะคะแม่ค้านะคะ แม่ค้านะคะแม่ค้านะคะนี่แม่ค้านะคะ หนูบังไว้หนูบังไม่เกี่ยวเป็นคนนี้แม่ค้านะคะ ค่ะแม่ค้าค่ะ นี่คือทุเรียนนะคะ บังนา เจ้าบังนาจะให้นางอย่าบังไว้ล่ะ บอกโอ้ ลูกค้าก็เต็มร้านพี่ คนนี้นิสัยไม่ดี
เอาพี่พี่ไม่ต้องออกไปเลย
เอาสิฮะต่างคนต่างถ่ายคลิปกันนะครับ
ภาพเหตุการณ์เนี่ยคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาอัดคลิปต่อว่าแม่ค้าทุเรียนครับ
บอกว่านำทุเรียนอ่อนมาขายทั้งที่ทั้งสองฝ่ายก็มีการโต้เถียงกันอยู่นะ
แล้วก็มีการฉุดกระชากลากถูกันด้วยจนจนฝ่ายแม่ค้าในบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยนี่ครับอันนี้ฝ่ายแม่ค้านะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิบมีนาคม นางสาวสุนามรีย่องอตินะฮะเจ้าของร้าน
ผลไม้ก็ขายอยู่ริมถนนบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองที่ขอนแก่นก็เป็นร้านขายผลไม้ตามฤดูกาลก็จะมีทุเรียนมีส้มมีมะม่วงอะไรออกมาก็ขายกันไปบอกว่าลูกค้าคนนี้นะเข้าไปซื้อทุเรียนอ้างว่าเคยเป็นแม่ค้าขายทุเรียนมาก่อน
แล้วพอเลือกปุ๊บก็นำทุเรียนเอาไปปอกเอง
เนี่ยฮะคนเสื้อสีดำเนี่ยนะปอกอยู่เลย
เอาไปปอกเองโดยที่เขาไม่ได้ไม่ได้ใช้มีดปลายแหลมแง้ม
ดูก่อนว่าเนื้อเนี่ยมันนิ่มมันอ่อนหรือมันสุกหรือมันยังไง
คือเลือกจากข้างนอกอย่างเดียวแล้วก็ลงมือปอกเลย
ทีนี้ก็เริ่มโวยวายบ่ายเบียง
แล้วก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิปประจานแม่ค้าอีก
แล้วทุเรียนก็ไปโยนทิ้งข้างทาง
แล้วก็จ่ายเงินครึ่งเดียวคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะ
ที่ราคาทุเรียนที่เอาไปปอกเนี่ยมันสาม
เขาบอกว่าเขาจะไม่อยากจ่ายตังค์
หนูก็เลยว่าพี่พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้มันเสียหาย
ลงทุนก็เยอะทุเรียนลงทุนเยอะมาก
ลูกนึงตั้งหลายร้อยวันนั้นเขาซื้อสามร้อยห้าสิบ
เขาเข้ามาแกะเองหนูก็เลยหนูก็เลย บ่นว่า
เอ้าทำไมแม่ค้าทุเรียนแกะเองแล้วรู้ว่าทุเรียนมันไม่สุก
ทุเรียนมันอ่อนแล้วแกะออกทำไมทำไมไม่ขอเปลี่ยนแต่แรก
ว่าอย่างเงี้ย แกก็แกะของแกแกแกแบบไม่สวยอะพี่มีหลักฐานด้วย
หนูก็เลยแกะเม็ดออกมาดูมันก็แก่หนูก็ชิมดูมันก็เป็นมันมันหวานหวานนิดนึง

แต่ไปลูกนึงเขาจะเปลี่ยนไงหนูก็เลยไม่ให้เปลี่ยน
เพราะว่าลูกแรกก็ยังสวยอยู่แล้วก็แกะไม่สวย
คำถามคืออ้าวก็ไหนบอกเป็นแม่ค้าทุเรียนนะ
ไม่รู้เหรอว่ามันอ่อนหรือมันแก่
แต่ว่าจริงแล้วการเอาทุเรียนอ่อนมาขายนี่ไม่ถูกนะ
แต่คือคนที่เอาไปปอกเองเขาเลือกเองไง

นะครับทีนี้เจ้าของร้านก็บอกว่าตอนนี้ได้ไปแจ้งความแล้วที่โรงพักบ้านเป็ด
แต่ตำรวจไม่ยอมออกไปเคลียร์ปัญหาให้
บอกให้ยอมไปเถอะอะไรอย่างนี้นะฮะ
เขาก็เลยมีการปรึกษาเพื่อนแล้วก็เท่าแก่
ก่อนที่จะนำคลิปไปเตือนภัยแม่ค้าทุเรียนด้วยกัน
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะไปก่อเหตุที่อื่นอีกนะครับนะฮะ
คือเขาก็เอาทุเรียนไปส่วนหนึ่งแหละนะครับ